มาดูที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ
จากทางด้านของนางฮิลารีคลินตันนะครับได้มีการหยุดพักรักษาตัว
เรื่องของการเป็นโรคปอดบวมสามวัน
ปรากฏตัวในรายการทอล์กโชว์แล้วก็ไปยืนยันว่าเขานั้นสุขภาพแข็งแรงดีครับ
นายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพักรีพับลิกัน
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
พร้อมกับนำผลตรวจสุขภาพไปโชว์ในรายการ
เพื่อยืนยันว่าตัวเองนั้นมีสุขภาพแข็งแรงดี
ทั้งยังตั้งใจจะลดน้ำหนักสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลด้วยนะครับ
ขณะที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันในสหรัฐระบุว่า
ข้อมูลสุขภาพประจำตัวของผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐทั้งสองคน
โดยรวมนั้นมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ

เพราะทรัมป์นั้นไม่มีประวัติข้อมูลการฉีดวัคซีนครั้งล่าสุด
ขณะที่ฮิลลารีนั้นมีประวัติการฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
โดยขณะนี้นางฮิลลารีคลินตันได้กลับมาเร่งเครื่องหาเสียงอีกครั้งแล้วนะครับ
หลังจากที่พักรักษาตัวโรคปอดบวมไป
ช่วงเวลาที่พักรักษาตัวถือว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษสำหรับเธอ
และแน่นอนว่ายังเป็นเวลาที่ได้ครุ่นคิดเรื่องต่างๆเชื่อมโยงไปถึงนโยบายในการหาเสียงด้วย
แคมเปญลนลงหาเสียงปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วนะครับ
โดยได้กล่าวไปถึงประเด็นปัญหาความรุนแรงจากอาวุธปืนแล้วก็ปัญหาผู้อพยพ
และกระตุ้นให้บรรดาผู้สนับสนุนพัก
รวมพลังต่อต้านกลุ่มคนที่ชอบพูดโอ้อวดที่สัญญาว่าจะสร้างกำแพงเพื่อเป็นทางออกให้กับการแก้ปัญหานี้ครับ